อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับมีผู้เสียหายมาร้องผ่านทางไทยรัฐของเราบอกว่าสามีนั้นทำอาชีพเป็นคนขับรถส่งของนะฮะ
แล้วก็มีคนจ้างให้ไปส่งส้มไปทิ้งแต่ว่ากลับไปพบว่าในกองส้มนั้นมียาบ้าอยู่แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ตำรวจกลับไปจับเขาบอกว่าเป็นเจ้าของยาบ้า ถูกจับดำเนินคดีบอกว่าไม่เป็นธรรมก็เลยมาร้องผ่านทางไทยรัฐให้ประสานงานไปยังตำรวจด้วยนะครับ ค่ะ
นางกัลยกรชนพิทักษ์อายุสามสิบหกปีหรือว่าคุณอุ้มไม่ใช่สิเขาอุ้มลูกอยู่อายุเพียงสี่ขวบ
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำอำเภอธัญบุรีทั้งที่สามีนั้นคือผู้บริสุทธิ์และไม่ได้ทำผิด
นางกรยากรบอกว่า ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยสามีได้ออกไปรับจ้างขับรถตามปกติ
ก่อนจะมีในจ้างคนหนึ่งแถวตลาดไทยจ้างให้สามีเนี่ย
แล้วก็เพื่อนที่ชื่อว่าในปองพลเนี่ยให้ขนส้มหนึ่งร้อยตะกร้านะตะกร้าละหนึ่งกิโลกรัมนะขน
ไปทิ้งเอาไว้ที่จุดหนึ่งให้ราคาค่าจ้าง สี่พัน บาท
แต่พอนายพิชิตคือสามีเขากับเพื่อนเห็นว่าส้มที่นายจ้างให้นำไปทิ้งเนี่ย
มันสดแล้วมันก็ยังอร่อยก็เลยขอในจ้างว่าไม่ทิ้งได้ไหม
เพราะส้มเนี่ยมันมันเอาไปขายได้ผมขอได้ไหมนายจ้างจึงอนุญาตให้นายพิชิต
และเพื่อนเอาส้มไปขายได้โดยในจ้างยกให้แบบฟรี
แล้วก็ตะเวนขายแถวครองหนึ่งคลองสองคลองสาม
แถวอำเภอครองหลวงไปราคาตะกร้าละห้าสิบบาท
เรื่อยมาจนมาถึงร้านขายของแถวครองหนึ่ง
เจ้าของร้านก็เห็นว่าส้มที่ทั้งคู่ขายเนี่ยเหลือสิบเอ็ดตะกร้า

แต่นายพิชิตเทส้มออกมา
แล้วก็ใส่ถุงกลับไปเจอห่อปริศนา
ห่อหนึ่งห่อนี้ที่กำลังตัดอยู่เนี่ย

ทั้งสามคนก็เลยลองตรวจสอบว่าข้างในเป็นอะไร
นะครับระหว่างที่แกะอยู่นะฮะ
เจ้าของร้านที่เหมาส้มเนี่ย
เอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
กระทั่งเปิดห่อดูอ้าว

ก็เลยพากันแจ้งตำรวจครองหลวงให้ไปตรวจสอบ
แต่สุดท้ายตำรวจกลับบอกว่า
นายพิชิตคนขับรถส่งส้มเนี่ย

ดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายเลยครับ
ตอนนี้เขาก็แฟนอะยกลงให้ ยกลงให้เจ๊ แล้วเขาก็เอา
ไปเท ก็ไปเจอยาค่ะพอแจ้งความแล้วตำรวจ
ก็มาค่ะมาถ่าย

ตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะพี่ต้องเช่าบ้าน

ด้านของนายวรกรพงธนากุลทนายความให้ข้อมูลบอกว่าทางครอบครัวกับเพื่อนผู้เสียหายเนี่ยมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมแล้ว
ตนก็พานางกรยากรไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้เข้าไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คดีนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างการพิจารณาของสารชั้นต้น
ทั้งนี้นายวรกรบอกว่าทางกระทรวงยุติธรรมก็เตรียมจะเข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้น
โดยประกันตัวให้กับนายพิชิตออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็กล่าวด้วยว่าคดีนี้ตำรวจดำเนินการผิดขั้นตอนตั้งแต่แรกเริ่มเลย
เพราะว่าการทำสำนวนของตำรวจสพครองหลวง
ได้มีการเรียกให้นายจ้างนายพิชิตแล้วก็นายปองพลให้มาตรวจสอบ
ก่อนที่จะทราบว่านายจ้างของทั้งคู่นั้นเป็นเจ้าของยาเสพติด
แต่ตำรวจก็ยังไม่ปล่อยตัวนายพิชิตเลยนะครับ
อันนี้ก็ต้องให้ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบช่วยเหลือนายพิชิตออกมาด้วย